มาดูกันต่อนะคะเรียกว่าสีสันนะคะของช่วงฤดูการคัดเลือกทหารค่ะ

อันนี้สมัยมาริโอเมื่อหลายปีที่แล้ว
ฉันก็เลยมาฟื้นฟูรวมตำนานนมชมพูนะคะ

พี่มาริโอของเรานี่กระชากใจ
ริโอมาแล้วนะคะ
หิวเลยหิวข้าวเช้านะคะไม่หิวอะไร

ส่วนมิคทองระยะค่ะร่างกายกำยำสมชายชาตรีอวดของดีติดตาไม่มีลืม
นี่ปีที่แล้วสดร้อนโอ๊ยทำไมกางเกงต่ำจังเลยลูกโอ๊ยตายแล้วพลทหารนะคะ
ก่อนหน้านั้นค่ะเอี๊ยงสิทธาอันนี้คนเขียนสคริปต์ยัดเยียดดิฉันมาเพราะว่าเขาชอบส่วนตัว

ลูกหม้อ อาร์ เอส ค่ะ หุ่นเป๊ะฟิตแบบกำลังดีปัวปัวแน่นๆนะคะเหมาะไม้เหมาะมือมากค่ะเออพูดมา
ล่าสุดปีที่แล้วค่ะ คุณแบมแบมก็เซเว่นจำได้บอนี่มีไมค์พิรัตอีกคนนึงไมค์พิรัตก็ชัยย่อยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่แบบแฟนคลับแม่นมากที่ที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่แบมแบมก็อตเซเว่น
พากล้ามน้อยวัยขบเปาะนี่นะคะ มาเป็นสีสันของเกณฑ์ทหารปีที่แล้ว เกาหลีเนี่ยเขา
จะต้องผอมลีนแต่มีกล้าม นี่ปีที่แล้วโอ้โหแฟนคลับไปยืนกรี๊ดแบบยิ่งตอนแบบจับใบดำใบแดง
ค่ะ ดิฉันก็กรี๊ดเหมือนกัน ไม่ใช่ค่ะ และแน่นอน ข้าวสารเสกเหรอคะ
ปีนี้ผ่านไปสดร้อนน้องเจมมาโอ้โห ใครไม่มาเจมมานะคะ
มันถือว่าเป็นของขวัญจริงลุงนี้ฉันไปเกาะรั้วแล้วค่ะ

หมดสิทธิ์แล้วผ่อนผันนะคะ

ก็ประมาณวันที่เก้าวันที่สิบเมษายนรอดูเลยค่ะ
หัวนมชมพูก็ต้องมานะจ๊ะ
จ๋า เออละลานตาจริงๆเลยนะคะ
หนุ่มที่ออกมาออกมาแบบรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะ
แล้วก็ทำหน้าที่ของชายไทยด้วยนะคะ